รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือทุกวันนี้ต้องอยู่ในห้องล็อกประตูไว้ค่ะ

ไม่ค่ะบางทีเป็นเดือนไม่ออกเลยค่ะ
มีแต่แฟนน้ำก็กดขึ้นไปให้

ตายค่ะเหมือนที่แกพูดนั่นแหละ ลูก ด้วยแม่ก็แก่แล้วจะทำ ลูกด้วยเรา ด้วย
เขาเขาเป็นคนดีแบบไม่มีใครเหมือนอีกแล้ว รักแค่ไหนคะพี่เซฟ ก็
ฟ้ามหาสมุทรเหมือนที่เขาว่ากับลูกว่าเนี่ยแหละครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับ
ผู้ชมที่รักของเราทั้งสองท่านนะครับแน่นอนนะครับเห็นผมกับคุณเป๊กกี้มานะครับเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลานี้เลยครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แต่ของเราไม่ต้องร้องดีครับ
ไม่ต้องร้องเพราะร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเอง
รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ก็เป็นที่ทราบกันดีทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้วนะครับตอนนี้ไปไหนมาไหนก็โอ้โหมีแต่คนแบบว่าชอบดูรายการของเราบอกว่าเป็นขวัญใจเป็นเพื่อนโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยนะฮะคนรักย่านี่ชอบกันเป็นพิเศษเพราะว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกท่านจริงเพียงนี้พวกท่านสมัครกันเข้ามาแล้วก็แจ้งเรื่องราวของท่านเข้า
รักคู่นี้ค่ะเป็นคู่รักต่างวัยค่ะนะคะแรกแรกเนี่ยความรักก็หอมหวานดีค่ะแต่ว่าเรื่องสุขภาพลุมเล้า และเขายังมีลูกเล็กๆด้วยกันน่ารักมากเลยแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยอายุเริ่มเยอะแล้วคุณแม่ก็เป็นห่วงว่าถ้าคุณพ่อไม่แข็งแรงตัวคุณแม่ก็ไม่แข็งแรงแล้วลูกตาดำๆจะอยู่กับใครไปชมเรื่องราวชีวิตของ

ชื่อน้องคณิ้งอายุสามขวบครึ่งค่ะ
ผมชื่อเซฟครับ อายุ หกสิบ ปี
เป็นแฟนของจิ๋มจิ๋มเป็นคนดีทีเดียวเลยครับ
แต่น่าสงสารตอนนี้แกป่วย

ทั้งปวดทั้งร้อนชาไปทั้งขาครับ

ยืนไม่เกินห้านาทีก็ต้องนั่ง

ต้องดูลูกอยู่คนเดียวที่ห้องนะครับ
เวลาแฟนหนูมาเคาะประตูเรียกนะ

เพราะมันตอนเช้ามันจะอากาศเย็นมันยิ่งปวด
ทำอะไรช่วยแกไม่ได้นอกจากเลี้ยงลูก
แค่พอกระเถิบกระเถิบเอาลุกเดินลำบากค่ะพี่

แต่ก็ไม่รู้จะช่วยเขาแบบไหน
ทุกวันนี้สงสารแฟนค่ะคือเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะ

ไปโดนควันโดนฝุ่นโดนอากาศ
เขาก็ไอทั้งไอทั้งจามนะคะเป็นเยอะ
จนหมอบอกว่าคุณเป็นหลอดลมตีบนะเนี่ย
นอกจากนี้แกเป็นโรคลิสีดวงด้วยค่ะ
เวลาเราถ่ายมาแล้วเหมือนกับมันไปเสียดสีกับกับหัวมันนะคะ
แล้วมันก็แตกพอแตกแล้วเลือดมันจะออก
พุ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดออกมาเป็นเลือดสดๆเลยค่ะ
แกเคยออกเยอะจนไปหาหมอจนหมอบอกเลือดคุณเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ในร่างกายแกซีดหมดนะพี่ต้องไปเติมเลือดด่วน
จนหมอว่าคุณอยู่ได้ยังไงเลือดคุณเหลือแค่เนี้ย
ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วค่ะตานี่ขับรถกลางคืนไม่ได้เลย

คือการขับรถวิ่งรถเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตแขวนบนเส้นได้เนาะ
มันอยู่ถนนมันอันตรายอะ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแกไม่อยู่กับเราแล้ว
ลูกก็เล็กแล้วเราก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่มีแกคนหนึ่งตายเลยค่ะ
กำลังใจก็มาจากลูกจากแฟนนะคะ
หนูเคยกินยาโรงพยาบาลโรคซึมเศร้าเลยนะเพราะว่าหนูคิดมาก
มันทำอะไรไม่ได้อย่างที่เราเคยทำไง
มันช่วยอะไรไม่ได้มันก็เลยเครียดนะคะพี่

บางทีโทรหาแกนะแกวิ่งวินอยู่แถวนี้
แกก็ต้องรีบวิ่งมาพาไปซื้อขนมให้ใจดีก่อน
ค่อยพาขึ้นมาส่งหนูไม่มีปัญญาพาลูกลงไป
เนี่ยค่ะลูกสาวชื่อน้องคณิ้งห่วงอนาคตเขาอะค่ะ
เขาเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็แก่แล้วแล้วแม่ก็ไม่สบาย
ไม่รู้จะอยู่เห็นความสำเร็จของลูกหรือเปล่า
ค่ะ รักแม่ค่ะ แม่สู้ๆนะคะ
ทุกวันนี้หนูก็กลุ้มใจค่ะแฟนก็ไม่รู้จะทำงานได้อีกนานแค่ไหนแล้วเขาก็เป็นหลายโรคอยากจะกลับไปอยู่บ้านนอกมีบ้านอยู่หลังนึงเล็กๆอะค่ะอยู่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะถ้ามีทุนก็อยากจะไปค้าขายขายไก่ย่างส้มตำอะค่ะเพราะเคยขายอะค่ะสามีเขามีความฝันอยากจะเปิดร้านส้มตำอะค่ะ
ตอนนี้เธอก็นั่งอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับขอต้อนรับคุณเกดนักสู้ชีวิตของเรานะครับขอเอาความเจ็บปวดที่หลังมาเป็นพลังสู้เพื่อครอบครัว

คราวที่แล้วเราเจอกันแล้วพูดคุยกันไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการแข่งขันวันนี้จะมาเริ่มแข่งขัน
ก็คุณเกดแก้วก็มากับครอบครัวของคุณเกดแก้วนะครับก็มีคุณแม่ของคุณเกดแก้วคุณแม่ขันทองแล้วก็สามีนะครับคุณโยเซฟหรือว่าคุณเซฟนะครับสวัสดีครับ

ครั้งที่แล้วเราคุยทิ้งท้ายเรื่องของพี่เกดแก้วไว้ว่า ความรักของเขาทั้งคู่ซึ่งมีอายุห่างกันไปพบเจอกับสามีได้ยังไงนะคะก็เล่าไปบ้างแล้วทีเนี้ยมาถามถึงอาการป่วยทำไมถึงต้องเดินเร็วอะคะพี่เกดแก้ว
คือถ้าถ้าเราเดินช้าเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนกับน้ำหนักมันจะลงไปกดตรงที่มันทับอะค่ะแล้วมันทำให้ชาชาแล้วปวดทันทีถ้าเราวิ่งเร็วๆน้ำหนักมันจะไม่ลงเยอะ

ทำกิจกรรมในบ้านทำงานบ้านทำอะไรเองก็ไม่สะดวกอยู่แล้ว

แล้วอย่างนี้ลูกเรากำลังวิ่งเลยพี่จับลูกยังไงทันอะ
ก็เรียกเขาค่ะบางทีอยู่ในห้องคือทุกวันนี้ต้องอยู่ในห้องล็อกประตูไว้ค่ะ

ไม่ ค่ะ บางที เป็น เดือนไม่ออกเลยค่ะมีแต่แฟนน้ำก็ก็กดขึ้นไปให้กับข้าวก็ไปส่งให้เปิดประตูเคาะประตูก็ส่งให้แล้วเขาก็ไปวิ่งรถต่อค่ะ บางทีไม่แทบ ไม่ ได้ออกจาก ห้องเลย

พี่มีสมาธิและตั้งใจให้ดีอยากพูดอะไร

ก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวนะคะ พี่เกดแก้ว ทำไมถึงร้องไห้
ก็คือถ้าเขาออกจากบ้านไปเนี่ย
ก็บางครั้งก็โทรตามก็นาน
ก็ได้ยินเสียงก็คิดว่าเขายังอยู่นะ

แต่แกบอกว่าพี่ไม่เป็นไรแผลมันมีอยู่กางเกงยีนอะค่ะ
แต่พอดีแกล้ม ค่อมอยู่กับรถอยู่ไม่กระเด็นไปชนรถเก่งเขา
แล้วคนชนก็หนีไปเลยค่ะไปอย่าง ไม่ทันเลยค่ะ
วันนี้พี่เกดแก้วพี่เกดแก้วจะได้ใช้ความสามารถที่พี่เกดแก้วซ้อมมา
เพื่อแบ่งเบาภาระของสามี
นานแล้วที่เราไม่ได้ทำงานนานแล้วที่เราไม่มีรายได้
วันนี้จะเป็นในรอบหลายปีที่พี่เกดแก้วจะเป็นคนหาเงิน

บอกสามีหน่อยสิคะว่าวันนี้พี่เกดแก้วจะทำเพื่อเขา

เซฟเดี๋ยววันนี้หนูจะทำเพื่อพี่เซฟกับลูกนะ

เท่าฟ้ามหาสมุทรเหมือนลูกสาวพูดนะคะคนเล็กเขาบอก
รักพ่อกับแม่เท่าฟ้ามหาสมุทรเลยอย่างนี้ค่ะ
มาบอกใกล้มาบอกใกล้ดีกว่ามาบอกใกล้

ไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้งเดียว

เขาเป็นคนดีแบบไม่มีใครเหมือนอีกแล้ว

ก็เท่าฟ้ามหาสมุทรเหมือนที่เขาว่ากับลูกว่านั่นแหละครับ

สามีแค่ไหนคะพี่ ก็เหมือนกันค่ะเท่าฟ้ามหาสมุทรเท่า
ชีวิตตัวเองอะค่ะ อะหอมกันทีนึง เพื่อครอบครัว ขอให้ทั้งคู่สำเร็จนะคะกับสิ่งที่กำลังจะทำอยู่นะคะขอให้ร้องได้
ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะนะคะแม่ชอบจังเลยผู้ชายสายหนวดเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่สามีคุณเกดแก้วคุณเซฟบอกนะครับ
ก็ อธิบายมาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วนะครับ
ก็มีแต่รายการร้องได้ให้ล้านเนี่ยถูกต้องแล้วครับ
มาถูกที่แล้วนะครับรายการของเราเนี่ยพร้อมที่จะช่วยคนอย่างคุณเกดหรือว่าคุณ
เราพร้อมที่จะให้นะครับขอแค่ร้องเพลงให้ได้เท่านั้นเอง
เอาละครับ ก็ต้องถามกันนะครับเหมือนผู้แข่งขันทุกท่านนะครับ
คุณเกดครับมารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

แสนบาทนะครับหกเพลงครับ หกเพลง
เพลงกับสามตัวช่วยที่พี่เกดแก้วมีค่ะ
เกดแก้วตัวช่วยสำคัญนะคะ
ยามคับขันจงเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาอย่าละทิ้งค่ะ
ถ้าพร้อมมาเลยครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่น

ค่ะพี่เกดแก้วคะ ฟังแล้วเป็นไงคะพี่ เคยฟังเพราะดูรายการร้องได้ให้ล้านบ่อยนะคะ ค่ะ เพลง นี้ ยากง่ายแค่ไหนสำหรับพี่เกดแก้วคะ นะฮะ น่าจะร้องได้ค่ะ ก็เป็นเพลงแรกนะครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับทุกท่านนะครับต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดเพราะยังไม่มีเงินสะสมแต่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงนี้เลยนะครับจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน คุณเกดแก้วครับและสำหรับเพลงนี้ตัวช่วย ใช้หรือไม่ใช้ครับ

เต็มที่นะคะพี่เกดแก้วโอกาสเป็นของพี่เกดแก้วแล้วค่ะ ค่ะ เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะ
เหยียบย่อง
เมืองไม่ยา จากบิดรมารดา
มองเข้าในหน้าแล้วใจหาย
สงสารแท้สงสารพ่อแม่จับใจ
ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดง
เหยียบย่องเยืองยาง ปลายทางที่กรุงไทย
พ่อแม่จ้าลูกลาไกล พอช่วยกันได้ยังมีแรง
ลาก่อนนะปีนี้เราเจอฝนแรง
จำต้องไปขายแรง มากันแล้งกันตาย
ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา
จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้
พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดาย
ลูกจะหามาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ
เหยียบย่องเยืองยาง ลูกห่างก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พอ
เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้
พอ ขอตอบแทน

ไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะนอกจากใจล้วนเลยค่ะคุณผู้ชม
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเกดแก้วร้อง